ไปดูที่ควันหลงศึกแดงเดือดในไทยนะครับที่เกิดประเด็นดราม่านะครับ
ไลฟ์สด ขายผ่านทางช่องทางตัวเองนะครับแบบลดราคาทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็
ในประเทศหมดตั้งแต่ช่องแรกของการจำหน่ายแล้วนะครับ
อีกทั้งยังพูดถึงการนำผู้โชคดีไปรับประทานอาหาร
กับทางแจ็คสันหวังนะครับศิลปินชื่อดัง
ที่จะเดินทางมาเล่นโชว์เปิดการแสดงก่อนการแข่งขันด้วย
ก่อนที่คุณวินิตเลิศรัตนาชัยนะครับ
หัวเรือใหญ่ของการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ก็ได้ชี้แจงว่าพิมพ์ริพายขายตั๋วที่ได้มาจาก
การดึงกลับมาจากโคต้าต่างประเทศนะครับ
พร้อมยืนยันว่าไม่มีการจำหน่ายบัตรรับประทานอาหาร
มาจำหน่ายอีกครั้งอย่างไม่เป็นทางการแล้วครับแล้วก็

ที่ผู้โชคดีจะได้พบกับนักเตะชุดใหญ่ของทีมอีกด้วย
นะครับก็แถลงถึงกรณีดังกล่าวในลักษณะเดียวกันก็บอกว่า
รู้สึกผิดหวังที่เกิดเรื่องในลักษณะนี้ขึ้นนะครับ

ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทก็บอกนะครับว่า
รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็
ต้องการความรับผิดชอบต่อผู้จัดมากกว่านี้แล้วครับ
เรียกร้องให้ผู้จัดงานแสดงนั้นความรับผิดชอบนั่นเองนะครับ
ล่าสุดทางเสี่ยวินิตก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า
ความผิดพลาดไม่ว่าจะเกิดเป็นการสื่อสารใดจากส่วนไหน
ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมที่ผ่านมานะครับ
ก็ขอน้องรับผิดแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็
ออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า
ชีวิตหนึ่งถึงจะมีแรงทำได้นั่นเอง